เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ

คือเธอเนี่ยจอดรถชิดขอบทาง

อยู่ดีมีรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
พุ่งมาชนท้ายแล้วมันเป็น
จังหวะที่เธอเดินลงมาจากรถ
จะไปหาเพื่อนที่อยู่รถข้าง

ตู้คอนเทนเนอร์มันร่วงลงมา

เธอก็เลยถูกอัดติดกับท้ายรถแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะกลางดึกที่ผ่านมานะคะ

แล้วก็ไปทับรถที่จอดอยู่ริมถนน

นี่คือบริเวณถนนโรจนะฝั่งขาเข้าค่ะ

อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

รถสีดำคันนี้จอดชิดอยู่ริมถนนนะคะ
ท้ายรถแล้วก็ด้านข้าง
ฝั่งคนขับเนี่ยพังยับเลย

ท้ายรถคันนี้ก็พังยับเยินเหมือนกัน

ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะ

ได้รับความเสียหายไปสองสามคันด้วย
ตามคำให้การของคนขับรถบรรทุกพ่วง

อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง

จุดนี้มีรถเก๋งออกมาจากซอยแล้วตัดหน้ารถเขาอย่างกระทันหันค่ะอ่า
ก็เลยหักหลบพอหักหลบเนี่ยมันหลบแรงก็เลยเสียหลัก
ตู้คอนเทนเนอร์ก็เลยร่วงลงมา เนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์ยี่สิบฟุตนะคะ
ร่วงใส่ท้ายรถเก๋งที่จอดชิดริมถนนอยู่จังหวะนั้นตัวนางสาวระดีปัตเนี่ย
เขากำลังลงจากรถเดินไปหาเพื่อนแล้วอ้อมไปหลังรถพอดีไง
ตู้มันร่วงลงมาอัดกับท้ายรถร่างของเธอก็เลยถูกอัดก๊อปปี้ด้วยนะคะ

ผมวิ่งตรงมาครับรถวิ่งออกมาจากจากซอยตรงนั้นน่ะวิ่งมาตัดหน้าผมเลยหักหลบครับ พอหักหลบมาทีนี้ เขาเขาก็วิ่งตรงออกมาจากซอยใช่ไหมผมวิ่งตรงมาผมคิดว่าเขาจะมาซ้ายผมก็เลยหักออกไปขวาพอหักไปขวาเขาหักตาม

ก็คือน้าน้ามาทางตรง แล้วรถอะไร ครับผม ก็เลยร่วง
จะปาดหน้าหักซ้ายหักขวาอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอก

มันถึงร่วงลงมาได้ขนาดนั้นนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ชื่อนางสาวกฎชพันธ์อายุยี่สิบสองปี
คือวันนี้ก็ยังตกใจอยู่นะฮะก็บอกว่าตอนนั้นเธอนั่งอยู่ในรถยนต์ฝั่งคนขับ
ส่วนเพื่อนที่เสียชีวิต ได้เดินลงจากรถ เพื่อจะไปหาเพื่อนที่จอดรถอยู่ติดกัน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนอะไรมาชนรถเสียงดังสนั่นเลยเธอก็เลยลงจากรถไปดู
ปรากฏว่ามีรถพ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์เนี่ยมันพุ่งมาชนฮะ
ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอัดใส่ร่างผู้เสียชีวิตอัดติดกับท้ายรถที่จอดติดกัน
เพราะหนูโดน รอบนรถนั่งรอตรงคนขับ หนูเป็นคนขับ
ใช่ค่ะแล้วหนูไม่รู้อะไรเลย
สักพักนึงแค่แป๊บเดียวเองเขาลงไปแป๊บเดียวเองค่ะ
ถึงห้านาทีแล้ว มาเลยหนูก็ไปกับรถเหมือนกันแต่หนูกระโดดออก
กลัวรถระเบิด
ถึงใครที่หนูกลัวรถระเบิดดำดำ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับที่บริเวณถนนโรจนะฝั่งขาเข้า
ใกล้กับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ผู้ตายคือเมื่อคืนเขาก็มาเที่ยว
แล้วตอนกำลังจะกลับบ้านก็เลยจอดรถกันแล้วก็คงลงมาหากันนะครับ
พบว่าบนถนนยังมีเศษเหล็กแล้วก็พวกกระจกรถตกกระจาย
บนถนนแล้วก็ฟุตบาทนะครับยังมีรอยเบรกรถอยู่เลยนะฮะ
รอยตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยครูดบนถนนมาเป็นทางยาวเลย
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยกับพี่ชายของผู้ตายนะครับ
ซึ่งวันนี้มารับศพของน้องสาวที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

พี่ชายบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเร็วเกินไปนะฮะน้องสาวเป็นสาวหลักของครอบครัว

แล้วอีกแค่วันเดียวจะครบวันเกิดแล้ว
ที่บ้านก็เตรียมเค้กไว้ฉลองวันเกิดกันในวันพรุ่งนี้
แต่มาเกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
แล้วตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากคู่กรณีเลย
พ่อแม่ก็เสียใจทุกคนในบ้านเสียใจหมด

ก็เตรียมเค้กเตรียมอะไรไว้แล้ว

จากบริษัทตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ

ว่าจะเอายังไง มัน จะได้พูดคุยกันนะครับคือ ฝากทางด้านร้อยเวรสภ.อุทัยด้วยครับที่แบบ ที่ที่ที่อยู่ที่ทำเรื่องนี้ครับฝากฝากฝากเรื่องนี้ด้วยครับ อืมเนี่ยค่ะ
จังหวะลงจากรถไปแป๊บเดียวมาเสียชีวิตก่อนวันเกิดแค่วันเดียวนะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะญาติได้นำศพ ครับ

จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศาลาแดงอำเภอบาง
ปะหัน บรรยากาศก็แน่นอนนะคะเป็นไปด้วยความโศก
เศร้าเดี๋ยวจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีนี้ตำรวจสภ.อุทัยบอกว่าคุมตัวคนขับรถพ่วงไปสอบสวนนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โชคร้ายจริงจริงนะ อืมจังหวะแบบอืมค่ะ คือเห็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ผมเสียวจริงจริงใช่นะคือยิ่งไปอยู่ใกล้ใกล้อยู่คู่คู่กันนี้
นี่ขนาดเขาไม่ได้ไปเจอเจออะไรด้วยนะ
เขาจอดอยู่ข้างทางดีดี ยังโดนนะครับ